มากันที่ข่าวดีของสาววัยใสกันบ้างนะคะ
เปิดต้อนรับเข้าสู่วงการกันอีกครั้งค่ะ
สำหรับเวทีการประกวดที่อยู่มาอย่างยาวนานในเมืองไทยสำหรับวัยรุ่นนะคะ
ขอสาวอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีที่มากไปด้วยความสามารถ

รออยู่ว่าคนล่าสุดจะเป็นใครค่ะ
โดยมีสองรุ่นพี่ของเวทีอย่างน้องมายพัฒนิดานะคะ

ขอมาเป็นตัวแทนเชิญชวนสาวที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ

ตั้งแต่แปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ

คือแบบโอ้โหได้ทั้งมิตรภาพตรงต่อเวลาอะไรต่างได้เยอะมากมายค่ะ
ก็อยากจะแบบว่าให้น้องมาประกวดกันค่ะ
ใครอยากจะได้รับโอกาสดีทางวงการบันเทิง

แต่ว่าดูเหมือนว่าอายุและสังขารจะไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ